เรื่องของโควิดสิบเก้าเราได้เห็นน้ำใจที่คนแบ่งปันให้กันนะครับ
ไม่ใช่แค่คนเท่านั้นสัตว์เลี้ยงเนี่ย

เพื่อที่จะให้ทั้งคนและสัตว์เลี้ยงนะครับ

ติดตามในห้องข่าวเล่าป่วนครับ
แล้วอันนี้ฝึกให้เขาใส่หรือยังไงฮะ

แล้วเขายอมให้ใส่เลยเหรออืม

ไม่ทั่วหรอกออกมาแค่ซื้อกับข้าวนี่แหละ
คุณพี่ท่านนี้ทราบดีถึงความร้ายกาจของเจ้าโควิด สิบเก้า
จึงออกจากบ้านเท่าที่จำเป็น
ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นความน่ารักและเอาใจใส่
ขณะเจ้าของพาเจ้าโกโก้
สุนัขเพศเมียอายุเก้าขวบซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์

ด้วยความน่ารักบวกกับรอยยิ้มที่ซุกซ่อน
อยู่ใต้หน้ากากอนามัยของเจ้าโกโก้
ทำเอาผู้คนที่พบเห็นอดชื่นชมไม่ได้

นี่สุนัขยังใส่แมสเลยครับแล้วคนอย่าอายนะฮะ
ส่วนที่จังหวัดมหาสารคามที่นั่น
ชาวบ้านก็ตื่นตัวไม่แพ้กัน
สามีภรรยาสองท่านนี้บอกว่า
ป้องกันวัวซุกซนขณะต้อนผ่านชุมชน
อาจจะแวะหากินน้ำกินท่าหรือย่าข้างทาง
สุ่มเสี่ยงจะเจอกับสารเคมี
และไหนจะเป็นเชื้อโควิด สิบเก้า อีกเล่า
พี่เขาจึงปลอดภัยไว้ก่อน
ด้วยการสวมใส่หน้ากากอนามัยให้วัวซะเลย
ครับก็เลยกันกันทุกสิ่งทุกอย่าง
กันโรคกันภัยกันโควิดกันสารเขียวเคมีทุกอย่างล่ะ

ไอเดียดีจากพี่ทั้งที่จันทบุรีและมหาสารคาม
หากใครเห็นว่าดีมีประโยชน์
จะบอกต่อหรือเอาอย่างก็ไม่ว่ากันครับ

นี่ถ้าเป็นสุนัขก็คือใส่ตะกร่อให้มันนะ
นี่มีของของวัวก็มีเหมือนกัน